คดีนี้กันต่อคุณผู้ชมวันนี้ตำรวจก็กำลังตามตัวด้วยเหมือนกันค่ะ
มีโจรนะคะไปเอามีดสปาต้า
เข้าไปในร้านขายของชำไปทำร้ายเจ้าของร้านแล้วก็ชิงทองไปได้น้ำหนักรวม สิบเอ็ด บาทด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมวันที่ราคาทองพุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นอาวุธที่คนร้ายเอาเข้ามาไหมคะ

โอ้โหฟุตนึงอะนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะฟันเลยค่ะ
ที่เห็นโดนฟันคนแรกเนี่ยก็คือคุณธัญธรนะคะบาดเจ็บที่แขนขวาแล้วก็โดนที่ใบใบหูขวาเนี่ยเกือบขาดนะ
เธอก็วิ่งออกไปหน้าร้าน แล้วคนที่โดนฟันคนต่อมาก็คือคุณพ่อของเธออายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ ครับ
โดนฟันที่ศีรษะหลายแผลเลยจนกระโหลกแตกอยู่ไอซียูตอนนี้ค่ะ แล้วตอนท้ายของคลิปเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นว่า คุณธัญฑรเนี่ยพอออกมานอกร้านแล้วเนี่ยนะคะก็สุดท้ายตัดสินใจเอาอิดตัวหนอนเนี่ยทุ่มไปที่คนร้ายนะ
แต่คนร้ายเนี่ยเอาทองคำของเธอไปได้น้ำหนักรวมสิบเอ็ดบาทด้วยกันก็คือสร้อยกับเลสของเธอที่สวมอยู่อะค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงเลย
คนร้ายสองคนขับกระบะมาจอดหน้าร้านคนหนึ่งยืนคุมเชิงอยู่
อีกคนนึงถือมีดสปาต้าแล้วเข้ามาก่อเหตุอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
นี่คือทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปค่ะนะคะมีสร้อยคอทองคำมีเลสนะคะ
น้ำหนักทองรวมทั้งหมดสิบเอ็ดบาทด้วยกันนี่อีกมุมหนึ่งนะคะ

อีกคนนึงลงไปสักประมาณห้านาทีก็ก่อเหตุ
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถหลบหนีไปนะคะ
เราไปคุยกับคุณธัญฑรค่ะคนที่บาดเจ็บโดนฟัน

คุณพ่อรักษาตัวอยู่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
เขาบอกตอนนั้นเขานั่งอยู่หน้าร้านกับพ่อนี่แหละค่ะ
แล้วคนร้ายก็บุกเข้ามาถือมีดเข้ามาประชิดตัวเลยบอกว่า
อย่าส่งเสียงดังแล้วฟันที่คอของเธอแต่ฟันไม่เข้าก็เลยฟันอีกทีนึง
โดนหูค่ะหูเกือบขาดเธอก็ตะเกียกตะกายไปนอกร้าน
ตอนนั้นพ่อนั่งอยู่พ่อก็เลยโดนฟันที่ศีรษะ
พยายามจะชิงสร้อยคอและเลสข้อมือของเธอ
เธอเนี่ยสุดท้ายอย่างที่เราเห็นในคลิปค่ะ
เอาอิดบล็อกตัวหนอนปลาใส่คนร้ายเต็มแรง
เพราะว่ากำลังทำร้ายพ่ออยู่นะคะ

เห็นขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณธัญธรบอกอยากรู้จริงๆว่าเป็นใครเพราะว่า มอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้พาเธอกับพ่อส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสโดนชิงทองไปแล้วก็ได้พลเมืองดี
คนนี้แหละค่ะช่วยเหลืออยากให้ติดต่อมาหน่อยจะได้ตอบแทนน้ำใจนะคะที่สภ.โพเนี่ยบอกว่าคนร้ายสองคนน่าจะทำงานอยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วก็เตรียมการมาก่อเหตุมาก่อนนะคะ
กำลังขอสารอนุมัติหมายจับทั้งคู่ค่ะ
คาดว่ามุ่งหน้าไปทางภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นใครที่เห็นรถต้องสงสัย
และบุคคลต้องสงสัยแบบนี้นะคะ
ช่วยแจ้งเบาะแสมาที่สพโพด้วยค่ะ